มาถึงข่าวคุณทัพทิมนะฮะกับคุณปลื้ม
คือตอนนี้คุณ คุณปลื้มออกแล้วเขาประกาศออกมาแล้วว่าเขาถอนตัวอีกคนนึงแล้ว คุณปื้มออกมาแล้วเออค่ะ

เป็นรายการออนไลน์ที่แบบว่าเป็นกระแสที่ทำให้วัยรุ่นทั่วประเทศ

เด็กกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเผยแพร่ทางออนไลน์อย่างเดียวด้วยนะ
เขาเป็นคนที่บุกตลาดออนไลน์จนทำให้ออนไลน์มีมูลค่าขึ้นมา
ถูกต้องแต่ทีนี้ไอ้การที่เขาเลิกกันไปหย่ากันไปเนี่ยก็มีโอ้โหหลายกระแสออกมามากเลย
อย่างเมื่อวานก็มีชายหนุ่มคนนึงออกมาเปิดเผยว่า
จริงแล้วเนี่ยคุณทัพทิมเนี่ยไปแอบมีกิ๊กอย่างนู้นอย่างนี้
มีเรื่องมีราวเป็นสตอรี่เลยลงในเว็บไซต์ของพันทิพย์นะฮะ
คนก็มีการแชร์ออกไปกันเยอะแยะมากมาย
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางคุณทัพทีมเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์เตือนนะครับ
บอกว่ากรุณาเสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณ
ก็คือได้มีการออกมาพูดนะฮะเป็นอินสตาแกรมนะครับ
ทับทิม Official นะครับเป็นภาพของสุนัขตัวโปรดพร้อมเขียนข้อความเตือนนะครับ
ชาวเน็ตว่าพูดได้คำเดียวว่าเสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณนะคะ
ไม่อยากพูดหรือโพสต์อะไรเพราะจะกระทบกับครอบครัวบางครอบครัวอย่างมหัน
แต่ถ้ายังทำกันถึงขีดสุดก็คงต้องจัดความจริงมาปกป้องตัวเองค่ะ
ถึงเวลานั้นแล้วค่อยว่ากัน
ก็คือก่อนหน้านี้นะฮะก็มี ทางชายหนุ่มคนนี้ ซึ่งคนก็กำลังหาอยู่ ค่ะ

เพราะว่ามีการเขียนละ

คุณทัพทิมก็เขียนว่าละอย่างนี้เหมือนกัน

คุณทัพทิมเนี่ยเหมือนกับไปจ้างให้คนคนนั้นเนี่ย

เขาเรียกว่าเป็นวงกล้องวงจรปิดออก
เพราะเธอเนี่ยได้มีการไปกับชายหนุ่มคนนึง

คือฉันเนี่ยเรียนวิธีการแสดงจากอาจารย์โน
ไม่รู้ ฉันไม่ค่อยชอบรู้เรื่องชาวบ้าน มดดำ
จริงหนูไม่รู้จริงหนูไม่รู้จริงอะเล่าต่อแล้ว ก็เนี่ยก็คือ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

ท็อกทะลุดาว อุ้ยอย่าเพิ่งพวกเรารู้จัก